เพราะว่าเข้าไปข้างในปุ๊บเนี่ยคือเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็แพทย์ทุกคนคือพร้อม
พร้อมเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามครับ
อันนี้รู้สึกแบบเข้าไปแล้วรู้สึกดีใจแทนแทนครอบครัวเขาด้วย
ตอนนี้อาการเนี่ยผมยังไม่ได้สอบถามรายละเอียดอะไรเลยครับ
เพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกไปคือก็คงต้องรอแพทย์วินิจฉัยอีกทีนึงว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงผมก็ยังเนี่ย

อย่างที่บอกตรงๆข่าวออกไปก็คือว่า
อาการก็ยังยังทรงๆยังโคม่าอยู่
อันนี้คือพอรู้ข่าวรีบมาเลยหรือเปล่า ใช่ครับ

แล้วก็ติดตามสอบถามหรือว่าพูดคุย

ว่าทำอะไรได้ยังไงบ้าง

เท่าที่เท่าที่ทุกฝ่ายและทุกคนจะทำได้แล้วอะครับ

ก็จริงก็ตั้งใจจะมาหาเหมือนกัน

แต่ประเด็นก็คือว่าเฮ้ยมันยังอยู่ในการดูแลของแพทย์อะ
ถ้าเกิดเราเข้าไปปุ๊บมันมันก็อาจจะเป็นแบบ

สุดท้ายแล้วก็ พอมาถึงที่นี่
ปลอดภัยในเครื่องมือแพทย์และอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมพร้อมแล้ว
เราก็รู้สึกว่าเออมันน่าจะสะดวกในการมาหามาเป็นกำลังใจให้เขา
วานทราบข่าวปุ๊บตกใจเลยไหมคะ?

เอาง่ายๆก็คือเป็นคนที่ร่วมฝันมาด้วยกันนะเนาะ
คือมันมันเป็นอีกหนึ่งคำว่าเพื่อนที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันคือเพื่อนร่วมฝันครับ
ค่ะผูกพันกันไหมคะตอนที่อยู่ข้างใน

ครับ อืมผูกพันมากหลายปี ไหมคะจากวันนั้นจนถึงนี้ มากๆครับ
ตอนนี้สิบปีแล้วครับ เรารู้จักกันมาสิบปีแล้วครับหลังจากที่
ครับเรายังเราคือเราอาจจะไม่ได้นัดเจอกันบ่อยๆ
แต่เรายังคุยกันยังแชทกันยังทักเฟซกัน
ล่าสุดคือเพิ่งเพิ่งเมื่อประมาณ สองสาม อาทิตย์ที่แล้ว
คือยังมาแซวยังมาคอมเมนต์กันอยู่เลยว่าเออเดี๋ยวจะนัดกันไปกินข้าวนะ
ไปแต่ผมว่าผมพูดทางพูดทางจิตนะ

เออกลับมานะแล้วก็จริงๆเรารู้สึกแบบรู้สึกเลยว่า
เครื่องมือพร้อมขนาดนี้ทุกอย่างทุกอย่างเต็มที่ให้ให้กับกับเขาขนาดนี้
รู้สึกว่าเขาน่าจะต้องดีขึ้นว่ามันต้องมีแต่เรื่องดีๆนะ สัมผัสได้
สัมผัสมากครับ เขาสู้อยู่ครับ ว่าเขาสู้
พี่นิวหวังปาฏิหาริย์ไหมครับผม อ่า ผม
หวังปาฏิหาริย์ไหมทุก
คนหวังแหละทุกคนหวังแหละอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้น

คงไม่มีใครอยากให้ใครคนใดคนหนึ่งตายไปตรงหน้าถูกไหมฮะ
เพราะฉะนั้นคือตอนนี้ทุกคนหวังได้เต็มที่เลยและส่งกำลังใจมาได้เต็มที่เลย
เพราะว่าผมเชื่อว่าทั้งญาติทั้งพี่ทั้งน้องทั้งทั้งตัวน้ำตาลเองด้วยกำลังรอรับกำลังใจอยู่ครับ
ตลอดระยะเวลาสิบปีที่รู้จักกันเขาเป็นคนแข็งแรงไหมคะ เขาเป็นคนแข็งแรง
คือแบบเราไม่เคยเห็นวันไหนที่เขาจะไม่ยิ้มกับเราเลย
แปลก ใจไหมที่อยู่ๆก็เป็นแบบเรื่ อืม
ยอมรับว่าแปลกใจครับแปลกใจเลยว่าว่ามันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะสาเหตุไหน
จริง ๆ แล้วมันเป็นยังไง ให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่ยังไงบ้างครับ
คือตอนนี้ตอนนี้คือเนื่องด้วยแบบมีญาติเข้าไปเยี่ยมแล้วก็ก็ก็ค่อนข้างค่อนข้างประมาณนึงเหมือนกันเนาะ
เราก็ทำได้แค่แบบว่าเออ ก็เข้าไปสัมผัสเขาเข้าไปกอดเขาให้กำลังใจเขาโดยที่แบบยังไม่ได้พูดไม่ได้สื่อสารอะไรมากเท่าไหร่ครับ

ฝากทุกคนครับ ส่งกำลังใจครับ
ยิ่งถ้าเกิดเขารู้ว่าวันนี้มีทุกๆคนพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนมา ร่วมทำข่าวและเป็นกำลังใจให้เขาขนาดไหนผมว่าเขาดีใจมากแน่ๆ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ